คุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่องว่าเขาไปแก้บงแก้บนกันเหมือนกัน
โอ้โหที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาบอกว่าถูกแล้วก็ดวงดีมาก
เรียกได้ว่าหอบมาเป็นตันอะไรที่เป็นตันฟักทองสิครับ
โอ้นี่เลยครับไปเจอกับคุณพี่เสื้อสีเหลืองอยู่ท่านหนึ่งน่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นเดี๋ยวจะได้เห็นนะ ชื่อว่าคุณปัญญาอบเชย อายุ สี่สิบห้า ปีนี่คนนี้คนนี้คนนี้ ค่ะ
เขามีอาชีพรับเหมาไฟฟ้าเดินทางมาพร้อมกับฟักทองหนึ่งตัน
เอามาเป็นตันเลยครับ เป็นคันรถ
ใช่แล้วครับน้องใบตองคุณชิสาน้ำแดงเนี่ยเก้าสิบเก้าขวดนะเลขดีซะด้วย
แล้วก็ประทัดอีกห้าพันนัดแก้บนถวายกับองค์พ่อปู่ฤษีพรหมเมธ
หลังจากที่โชคดีได้รับเงินมากกว่าแสนบาทถามว่าได้มายังไงอะครับ
คุณปัญญาบอกว่าก่อนหน้านี้วันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
ชวนคุณภารเมีย ค่ะภรรยาค่ะ

ค่ะ เนี่ยฮะมากราบไหว้ขอพรและ เข้ามาในภายในอาสมแห่งนี้
เขาบอกว่าเขาได้ดูข่าวไงบอกมีคนดังหลายคนมากราบไหว้ที่นี่
เราน่าจะมาสักทีหนึ่ง มาปั๊บทำไง ก็เหมือนคนอื่นทั่วไปใช่ ทำไง
เขาก็ทำแบบนั้นเหมือนกันหมดอะเนี่ยแล้วยังไงรู้ต่อรู้ไหมเขานี่เลยไปลองซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยงดวงดู
ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่ได้มาเนี่ยโอ้โหมันให้รางวัลสิครับ
รางวัลใหญ่ไหมคะ เป็นแสนครับคุณชิสาได้เป็นแสน
เขาบอกว่าครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วนะที่ดวงดีติดต่อกัน
อย่ารอช้าเลยรีบมาแก้บนฟักทองเป็นตันมาถวายแบบนี้เลยนะครับ
แล้วพูดถึงคนดังที่มาที่นี่เป็นประจำถาม ว่าใครคือ
คือใครคะใคร เพื่อนน้องใบตอง
คุณเฮงนี่เสื้อน้ำเงิน
ไม่ได้เฮงเดียวนะ สองเฮง

ดิฉันว่าเขาเป็นคนติดอ่างแล้วแหละตอนนี้

คงจะใช่อะ ผมไม่แก้ให้ด้วยนะ
คือเฮงกับน้องใบตองเขาสนิทกันเขารู้จักกันคือจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
เฮงเข้ามาในวันนั้นเนี่ยเขามาพร้อมประทัดอีกพันนัด
น้ำแดงเก้าแพ็คฟักทองอีกเก้าลูก
มาแก้บนแบบเบา เพราะว่าเขาเนี่ยถูกรางวัลแบบเบา
หลังจากมากราบไหว้ปู่ฤษีพร้อมทำพิธีเจิมหน้าผาก
ต่อเส้นวาสนาเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
พูดแบบนี้ละกันคนเด่นคนดังไปกันเยอะตลกตลกอะไรเนี่ยเขาก็ชอบจะไปที่นี่กันนะครับ
ก็บอกว่าเป็นเรื่องของโชคลาภมันไม่เข้าใครออกใคร
และเป็นสิ่งที่ต้องดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอางี้ละกันไปขอพรกันได้ไม่ว่าอะไรกันหรอก
แต่ถ้าอยากจะมีเงินมีทองใช้อย่างจีรังก็ต้องขยันทำมาหากินนะจ๊ะ
ดูง่ายเห็งนี่ถูกหลายงวดอันนี้ไม่ถูกหลายงวด
คนไม่ถูกก็มีแล้วนั่งอยู่ตรงนี้
ง่ายคุณผู้ชมมีคนดวงดีแล้วก็มีคนที่ต้องใช้
ว่าดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่